ไปดูเรื่องของการทำเงินคุณชนะ ค่ะ ดีเลยช่วงเกษตรทำเงินในวันนี้ นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกไปดูเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษ
เขาทำได้อย่างไรถึงสร้างเงินสร้างรายได้ดีขนาดนี้
ติดตามกันเลยในช่วงเ กษตร ทำ เงิน เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์รักน้ำลุ่มน้ำภาค
ณหมู่บ้านเทิดชาติตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลก
โดยชาวบ้านแห่งนี้เคยทำไร่ข้าวโพดมาก่อนแต่ว่าได้หันมาปลูกผักปลอดสารพิษ
ภายในโรงเรือนภายใต้มาตรฐานการรับรองของกรมวิชาการเกษตร
เนื่องจากมีรายได้ที่ดีกว่านั่นเองนะครับ
ซึ่งก็มีร้อยตีวันนาวรรณสัยเป็นประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้
โดยเขาเล่าว่าปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสาม คน มีโรงเรือทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ โรงเรือน
บางส่วนก็ส่งขายตามท้องตลาดทั่วไปโดยผักที่ขายเป็นหลักก็จะมีผักสลัดสามประเภท
ว่าแต่มีอะไรบ้างครับ เป็น cos เขียว green oak red oak
ซึ่งเขาจะนำผักบรรทุกรถยนต์จำนวน สามร้อย กิโลกรัมมาขายที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก
โดยจะขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปเพียงกิโลกรัมละสี่สิบบาทเท่านั้น
แล้วหลักนะครับเขาก็จะนำผักส่งขายให้กับบริษัทที่จังหวัดสมุทรสาครจำนวนสองตันต่อหนึ่งสัปดาห์
เพื่อนำไปแปรรูปส่งขายให้กับลูกค้าอีกครั้งโดยขายครั้งละ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น
ซึ่งก็ถือว่าการปลูกผักปลอดสารพิษสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ

คุณเป็นหนอนเหรอ
เห็นผักเขียวแล้วอยากกิน

แต่คนที่ชอบทานผักอย่างผมเห็นแล้วก็อยากกินนะ
อยากกินก็ซื้อน้ำสลัดรอเลยจ้า